โค้งสุดท้ายโค้งหักศอกแบบนี้
เตรียมปากกามาจดไว้เลยเพราะว่าเราจัดตัวเลขให้แบบจุกนะคะ
สำหรับตัวเลขของคนบันเทิงในวันนี้
จุกเต็มเตรียมปากกากระดาษให้ดี

เจ้าแม่เลขเด็ดก็มาตามนัดเช่นเดียวกัน
ล่าสุดเนี่ยจัดให้ตามคำเรียกร้องเลย
โพสต์เลขทูบลงในโซเชียลของตัวเอง
งวดวันนี้แหละสองพฤษภาคม
ให้กับ เอฟ ซี ติดตามกันได้เห็นกันชัดเลยคุณผู้ชม
ซึ่งแม่สู่นั้นได้เลขทูปก็คือ แปด ห้า
พี่แจ๊คเหมือนพลอยเลยเอาล่ะ

ตรงกลางหรือจะเป็นหกอันนี้รอลุ้นกัน
พร้อมเขียนข้อความเป็นภาษาอังกฤษว่า
แปลเป็นไทยว่าขอให้ทุกคนนั้นโชคดี
แปลเป็นอีสานบ้านฉันก็มันเด้อ

เลขทูปของแม่สุก็คือแปด
เจ็ด หรือคุณพลอยเขามองเป็น

จากแม่สู่ค่ะไปดูงานบุญของหมอลำคิวทอง

ตั้งบุญกองใหญ่เลย

ให้กับน้องสมาชิกในวงที่เสียชีวิตไปเมื่อหลายเดือนก่อน
มีขบวนแห่พระเข้าวัดด้วย
พร้อมกับการแสดงแห่สุดม่วนเลยคุณผู้ชมค่ะ
สร้างความคลื้นเคลงตลอดเส้นทางเลย

ยังทำบุญกับชาวบ้านในพื้นที่ด้วย

ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเราเนี่ย
ขึ้นไปยืนบนหลังรถกระบะ
แล้วโปรยทานจวดให้ชาวบ้านไปเลย
บอกว่าโอ้โหหมดเงินไปร่วมแสน
อนุโมทนา บุญด้วยจริงๆก็แล้วกัน โอ้โห ปฏิโท

แล้วที่อยากให้ทุกคนนั้นโฟกัสไปพร้อมกัน
นั่นก็คือรถกระบะคุณผู้ชม

เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาทำหน้าที่ดีมาก

รถคันบุญบักไงจ้องเบิ้งดีเด้อ

มันไปซ้ำกับเลขของน้องเศรษฐีที่ให้โชค

อันนี้ศูนย์หนึ่งสามหนึ่งอะมันวนไหมล่ะ

พี่ใจแอ้นอีก๑๑แล้วก็๑๓
ลองดูก็ละกันงวดนี้นะคะ
ไปต่อค่ะไม่ต้องหยุดนะจ๊ะ
ลูกทุ่งหมอลำคำผุนร่วมมิตรค่ะ
ก็หวังที่จะให้โชคลาภแฟนด้วยเหมือนกัน
คุณผู้ชมดูตามภาพเลยนะจ๊ะ

ว่ามีฝูงพึ่งฝูงใหญ่มาทำรังอยู่บนรถบรรทุกของวง

ใช่เนี่ยมันเป็นโอ้โหฝูงใหญ่เลยอะ
และที่สำคัญทะเบียนรถที่น้องพึ่งเข้ามาทำรัง
คือเลขทะเบียนแปดห้าสี่หกศูนย์แปดขอนแก่น

แฟนคลับเนี่ยบางคนเขาบอกนะเห็นแบบนี้ฉันขนลุกเลยเดี๋ยวฉันรีบตามเลย
เพราะเขาเชื่อกันว่าฝูงพึ่งเนี่ยมันอาจจะมาให้โชคก็เป็นไปได้
เอ้าเฮงหมานเดี๋ยวว่าจะตามเลขที่บ้านเหมือนกัน
มีต่อกับแตนอยู่ตอนนี้ที่บ้าน

ต้องการคนมาช่วยก่อนเนาะ

โพสต์ลอยตั้งแต่เช้าตรู่เลย
ไม่รู้ว่าจะเป็นการชี้เป้าเลขเด็ดหรือเปล่าเขาบอกอย่างนี้

แฟนคลับที่ติดตามเบิ้ลแห่คอมเมนต์ตัวเลขกันยกใหญ่เลย
บางคนบอกจัดเลยสามเก้าเก้าสามอ่าของมันต้องกลับนะ
แต่บางคนเขาใช้การเชื่อมโยงเติมศูนย์ไปสักหน่อย
กับเก้าสามเป็นไงพอได้ไหมพอได้ไหม กลมมันนัวเลยแหละ
จริงมีอีกหลายตัวในคอมเมนต์นะคุณผู้ชมค่ะจดไม่หวั่นไม่ไหว
ไม่ใช่แค่เบิ้ลที่ชอบเลขสามกับเลขเก้าคุณผู้ชม
เพราะว่าพ่อน้ำสองหรือว่าพี่มนต์สิทธิ์คนดีคนเดิม
เขาก็ชอบเลขที่คล้ายกับเบิ้ลเหมือนกัน

เราก็เลยรวบรวมตัวเลขของพี่มนต์สิทธิ์มาฝากกันหน่อย

พี่มนต์สิทธิ์เนี่ยเกิดวันที่ สามสิบ เมษายน ปี
อายุปีนี้ห้าสิบเก้าปี

และแทบจะกลายเป็นธรรมเนียมไปแล้วคุณผู้ชมค่ะ
เวลาเจอพี่มนต์สิทธิ์ไม่ได้ขอให้ร้องเพลงนะ

งวดนี้พี่มนต์สิทธิ์ชอบเลขอะไรว่ามาจ้ะ

ซึ่งมันตรงกับเลขที่หนุ่มเบิ้ลเขาชอบเลย
เอาล่ะแล้วแต่คุณผู้ชม

ไปกันที่พี่รุ่งสุริยากันหน่อย

พี่รุ่งเนี่ยเขาชี้เป้าเลขเด็ด
หลังสิ้นเสียงเฮ่งรวยรวย

สร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า

พันสี่ร้อยสี่สิบสาม สองสี่สี่สามสามใบ อ่าจดทันหรือเปล่า สามเอาแล้ว

ไปกันที่พี่ฝนธนสุนทรโอ้โห

ตั้งใจจะโปรโมทเพลงขอให้โชคดี
แต่ก็ทิ้งตัวเลขไว้

คุณผู้ชมดูเอานะใบบนเนี่ย

เป็นลอตเตอรี่ที่เขาทำมาเพื่อที่จะโปรโมทเพลงของเขา ก็ใส่รูปแล้วก็แปะเลขเอาไว้หน่อยก็แล้วกัน
ขอให้โชคดี

ต้องโชคดีกันแน่นอนวันนี้ ค่ะ